เอาไม้เท้าฟาดหัวเจ้าหน้าที่บขศ.
เนื่องจากเจ้าหน้าที่บขศไปทักพระท่านว่า
หยิบเอกสารใส่ย่ามแล้วอาจจะทักเสียงดังไปหน่อย
คือเอกสาร โมโห เอกสารนี้ให้หยิบแล้วก็อ่านแล้วก็เอากลับไปคืนที่
ที่เดิมที่มันวางอยู่ที่สถานีบขศนะฮะ
อย่าเอาเก็บกลับบ้านไปนะครับ
ก็เป็นสภาพรอยเลือดไหลอาบบริเวณกกหูของนางสาวทิพย์สุดาทองสิริอนันต์
พนักงานจ้างของสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดบุรีรำ
เนื่องจากถูกตีด้วยไม้มีบาดแผลฉีกขาด
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยและพยาบาลได้ช่วยกันห้ามเลือดนะครับ
จากเลือดไหลออกจากบริเวณกกหูไม่หยุดเลยนะฮะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นพระท่านอายุประมาณห้าสิบปี
ซึ่งยืนอยู่บริเวณนั้นแหละครับแล้วก็แสดงอาการโวยวาย
เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าควบคุมตัวไว้

พร้อมกับนำไปสอบสวนที่สพเมืองบุรีรำ
เรื่องต้นยังไม่ทราบข้อมูลของพระที่เกิดเหตุครับ
นะครับทางด้านของนายเรวุฒิรักพักดีวิน
จักรยานยนต์บอกว่าที่ผ่านมาเคยเห็นพระสงฆ์รูปนี้บ่อยครั้ง
แล้วก็จะหลอกให้ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งยังสถานที่ต่างด้วยนะ

โดยอ้างว่าวันหลังจะเอามาจ่ายนโยม
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าพระรูปนี้เป็นพระวัดไหน
เพราะไม่เคยให้ไปส่งที่วัดเลยนะครับ